พักซาวครีมมาต่อที่เมฆจีรกิจกันบ้างดีกว่านะคะ

หลายคนลุ้นยิ่งกว่าการรับปริญญาของเมฆ

แต่ว่าดูแล้วสนิทกว่าคนอื่นนะฮะ
คราวนี้มาหรือเปล่าในวันรับปริญญาของหนุ่มเมฆจีรกิจค่ะ
มีทั้งครอบครัวแล้วก็แฟนคลับมาร่วมให้กำลังใจกันเยอะเลยทีเดียว
อย่างที่บอกไปว่าหลายคนอยากลุ้นว่าพี่จ๋าจะมาหรือเปล่า
เพราะว่ามีเสียงกระซิบกันมาเป็นระยะ
ว่าช่วงหลังคู่นี้นะคะเขากลับมาเปิดใจศึกษากันอีกครั้งแล้วล่ะค่ะ
โดยเมฆเองก็เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าจ๋าก็ได้หอบดอกไม้มาแสดงความยินดีแล้ว
เมื่อวันซ้อมใหญ่แต่ว่าวันจริงไม่ได้มา
ส่วนสถานะหัวใจยืนยันว่าไม่มีอะไรไปมากกว่าพี่สาว
ดิฉันไม่ชอบคำนี้เลยที่เคารพนับถือ
ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม อีกไปฟังเมฆเขาหน่อย
ก็กลับมาสนิทสนมกันเหมือนเดิมก็ได้ครับ
คือจริงแต่ก่อนเราก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันอยู่แล้ว
ตอนนี้เราก็ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันครับ
พี่จ๋าเป็นพี่สาวที่ผมรักและนับถืออย่างนี้ละกัน
แต่ว่าเรื่องของอนาคตเนี่ยมันไม่มีใครบอกได้
ผมเองก็ไม่รู้ครับต้องถามหมอดูแล้วแหละ
ตอนนี้เรื่องความรักผมว่าขอพักไว้ก่อน
เพราะว่าตอนนี้งานงานค่อนข้างเยอะจริง
มีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะตอนนี้ก็เลยเหมือนแบบ
ถ้าเกิดว่าคือตอนนี้ผมก็เลยไม่ได้ไปโฟกัสตรงนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไปทำอะไรตรงนี้เยอะมาก
ยกเว้นว่าถ้ามีโอกาสจริงมันก็คงจะมีมาเองครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาก็เดินหน้าจีบไง

ส่วนนางเอกคนสวยอย่างเดียน่าฟลีโป้ค่ะ
ก็เข้ารับปริญญาบัตรรอบเดียวกันเหมือนกันนะคะ

บอกเลยว่าจะโฟกัสเรื่องงานให้เต็มที่
หลังจากที่หายไปจากจอแก้วพักใหญ่
ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้น้องเองก็ไม่เคยคิดปิดนะคะ
เพราะว่าพร้อมเปิดใจศึกษานุ่ม
ที่กล้าเข้ามาขายขนมจีบ

เออไปฟังเดียน่าหน่อยสิ
ติดได้ได้ได้เลย

ต้องเป็นแบบไหนคะ

จริงแค่ชอบคนที่คุยกันแล้วรู้สึกว่าคลิกดูแลเราได้
เป็นคนที่อบอุ่นมองแล้วรู้สึกว่าทำให้เรายิ้มได้อยากอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้

จริงช่วงเรียนมันก็ไม่ค่อยมีคนเข้ามาด้วย
เหมือนเราน่าจะเป็นลุคเหมือนแบบดูหญิงดูแบบว่าไม่กล้าเข้ามาหาอะไรอย่างนี้
จริงแปลกมากไม่มีเลย
คุณแม่ก็ไม่ได้พูดแต่จริงเขาไม่ได้ปิดกั้นหรือว่าห้ามอยู่แล้ว

ถ้าเราแบบรู้สึกว่าชอบอะไรใครเขาก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ห้ามนะ
แต่ก็เข้าใจเดียน่าเนาะเวลาสวยมากเนี่ยหนุ่มก็จะไม่ค่อยกล้าเข้ามาจีบ
ไม่เหมือนคุณหนุ่มจีบเยอะใช่ไหม
ทำไมต้องมาเล่นถึงดิฉันด้วยไม่เกี่ยวกันนะคะคุณผู้ชม